แต่นอกจากเรื่องของหน้ากากอนามัยที่มีปัญหา
เรื่องของเจลแอลกอฮอล์ล้างมือก็หายากเหมือนกัน

หายากค่ะบางคนก็พยายามทำเองแต่ก็ต้องเป็นแอลกอฮอล์ที่ปริมาณเกิน
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถึงจะฆ่าเชื้อโควิดสิบเก้าได้
แต่ว่าตอนนี้ค่ะเวลาเข้าห้างสรรพสินค้า
ขึ้นรถไฟฟ้าหรือว่าหน้าที่ทำงานต่างเขาก็มีวางไว้ให้

แต่บางคนเนี่ยไม่ใช่แค่ปั๊มแล้วก็ล้างตัวเองค่ะ
ใส่กระเป๋ากลับบ้านไปเลยค่ะ

ลองดูคุณภาคภูมิไม่เชื่อเดี๋ยวสังเกตดูนะ

เป็นทางเข้าออกเขามีเจลแอลกอฮอลล้างมือวางเอาไว้ให้ผู้โดยสารทุกคนที่ใช้บริการ
เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน

ใช่เขาล้างเสร็จแล้วแล้วยังไงแล้วยังไง

ปั๊มก่อนค่ะล้างมือสักพักนึงเดินอ้อมโต๊ะ ครับ
แล้วหยุดคิดสักนิดนึงเปิดดูกระเป๋าตัวเองก่อนว่าใส่พอหรือเปล่า
ไม่รู้นะเปิดดูกระเป๋าก่อนอะ

เขารอจังหวะไม่มีคนเห็นไหมพอคนเดินผ่านไปปุ๊บไม่มีคนตอนนี้หยิบเลย
แต่อย่างน้อยก็ต้องสังเกตได้ว่าที่ห้องกระจกของเจ้าหน้าที่เขาต้อง มีเจ้าหน้าที่เขาประจำอยู่อะ
คุณทำแบบนี้ไม่ได้ค่ะเขาวางไว้เพื่อพี่น้องประชาชนคนอื่น
จะได้ฆ่าเชื้อจะได้ปลอดภัยกันทุกคน
หยิบใส่กระเป๋าไปแบบนี้ไม่ได้ค่ะ
มันผิดข้อหารักทรัพย์นะคะแล้วไม่รู้ช่วงเวลากี่โมง
ถ้าเป็นการลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโทษหนักเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ
แต่ชาวเน็ต เห็นคลิปนี้ คนที่มองโลกในแง่ดี เขาก็บอกว่า อ๋อพี่คนนี้เขาอาจจะหวังดี ที่บ้านเขามีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือเยอะ ก็เอาขวดเนี้ยถือกลับบ้านไปเติมให้ แล้วเอามาวางให้ ครับ ว่ายังไงฮะอ่า อืม
เดี๋ยวดูตอนที่เขายิบอีกสักรอบหนึ่งว่าเขาหยิบแล้วเขาใส่กระเป๋าเลยรึเปล่า

ไม่ได้เป็นทรัพย์สินมีค่าอะไรมากมายแต่มันก็ทำอย่างนี้
ไม่ได้ใช่ค่ะนี่เป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมที่จะต้องรับผิดชอบ
ต่อสังคมด้วยนะคะต้องเผื่อแผ่คนอื่นนะคะเดี๋ยว